และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนี้
กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีการเปิดเผยถึงเจ็ดบุคคลที่มีโอกาสถวายงานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติด้วยค่ะ
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้เปิดเผยว่ากรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมตามหาบุคคลในภาพที่ได้มีโอกาสถวายงานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ในขณะที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตามวาระต่างๆจากทั่วทุกภูมิภาค
ซึ่งผ่านการคัดเลือกได้จำนวน หก ภาพ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเอ็ด พรรษา ในวันที่ สอง เมษายน สองพัน
โดยได้นำมาเผยแพร่เพื่อมุ่งหวังให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่และประชาชนทั่วไปได้รับรู้ถึงพระจริยวัตรอันงดงาม
อันเป็นแนวทางในการอนุรักษ์สืบสานสร้างสรรค์งานมรดกทางวัฒนธรรมอันจะส่งผลต่อการพัฒนาประเทศต่อไป
ขณะเดียวกันทางด้านของนางชอุ่มดุจชาติบุตร เจ้าพนักงานเคหกิจเกษตรชำนาญงาน สังกัดสำนักงานเกษตรอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโครงการอาหารกลางวันตามพระราชดำริ
ณโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านสำนักเอตำบลเขาแดง จังหวัดสงขลา
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็เปิดเผยความรู้สึกว่า
แม้เวลาจะผ่านไปถึง ยี่สิบแปด ปีแล้ว แต่ตนก็ยังจำความรู้สึก
ดีใจ ตื่นเต้นปลื้มปิติมากๆที่ท่านให้ความเป็นกันเอง
แล้วก็ ตกใจประหม่ามากๆนะคะ ถือว่าเราได้ข้าวถวายอาหาร
ของพระองค์ท่าน ครั้งหนึ่งในชีวิตที่รับราชการ
นางชะอุ่มเล่าต่อด้วยนะคะว่าแม้จะเป็นเพียงแค่หนึ่งครั้งที่มีโอกาสได้ถวายงาน
แต่ก็นับเป็นความประทับใจมากที่สุดในชีวิตที่ไม่อาจลืมเลือนได้
และจากการที่ได้เห็นพระองค์ทรงงานอย่างทุ่มเท
ตนได้ยึดถือพระองค์เป็นแบบอย่างในการปฏิบัติงานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยตลอดค่ะ
เพื่อให้สมกับการเป็นข้าราชการของประชาชนคนไทยบนผืนแผ่นดินไทย
นอกจากนางชะอุ่มแล้วนะคะยังมีบุคคลในภาพอีกหกคน
ที่เคยมีโอกาสได้ถวายงานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และถูกคัดเลือกมาในวาระพิเศษนี้ด้วยนะคะ
นั่นก็ได้แก่นายกฤษชัยยะ นายภูวเตศแก้วบุตรดี นางอารีอาเบกู
นายนาซาร์หมัดตุ นายเดชาจือเหลือง นางพัชนีพืชมงคลค่ะ
ครับและในโอกาสวันสำคัญวันนี้นะครับเรื่องราวของทั้งเจ็ดบุคคล
จะได้ถูกเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบด้วยนะครับ